คุณผู้ชมคะมีอดีตช่างภาพสถานีโทรทัศน์แห่งหนึ่งแถวแถวแจ้งวัฒนะนะคะ
เขาตกงานแล้วก็ไปก่อเหตุวิ่งราวทรัพย์ค่ะ

พอจับได้แล้วเนี่ยเขาอ้างว่าเพิ่งก่อเหตุเป็นครั้งแรกนะคะ
แต่ตำรวจไม่เชื่อเพราะว่าของกลางที่อยู่ที่ตัวเนี่ย
มีโทรศัพท์มือถือหลายยี่ห้อหลายเครื่องเลยค่ะ
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมเป็นภาพนาทีที่คนร้าย
ฉกกระเป๋ามือถือของผู้หญิงคนนึงนะคะ
ที่นั่งทานก๋วยเตี๋ยวอยู่ข้างทางแล้วก็ขี่รถหลบหนีไป
ผู้เสียหายก็ไปแจ้งความค่ะที่สพรัฐนาธิเบสนะคะ
อำเภอเมืองนนทบุรีตำรวจก็แกะรอยคนร้ายจากป้ายทะเบียนรถ
ตามจับได้ก็คือนายวัลลบพุทธิพันธ์ฤทธิ์
พร้อมของกลางก็คือมีโทรศัพท์มือถือห้าเครื่อง
กระเป๋าสะพายหนึ่งใบเสื้อยืดคอปกสีดำ

จับตัวได้ที่ริมถนนในซอยชินเขตแถวหลักสี่ค่ะ
ผู้เสียหายคือนางสาวนิถิตาเจนจัดการ
เป็นพนักงานราชการกรมส่งเสริมอุตสาหกรรม

เธอก็เล่าให้ฟังบอกว่านั่งกินก๋วยเตี๋ยวอยู่ร้านริมถนน
อยู่ดีผู้ชายคนนี้เนี่ยก็วิ่งมาฉกกระเป๋าของเธอไปเลย

นายวัลลบรับสารภาพค่ะว่าเป็นคนก่อเหตุจริง
แต่เพิ่งจะทำเป็นครั้งแรกเพราะว่าตกงานมาห้าเดือนแล้ว

ขี่รถจักรยานยนต์ไปผ่านไปเห็นพอดี
ผู้หญิงคนนี้นั่งอยู่ที่โต๊ะกับเพื่อนสองคน

ขายให้เพื่อนสนิทไปในราคา ห้าพัน บาท
นำเงินที่ได้ไปใช้จ่ายเที่ยวเตร่ละค่ะ

คำให้การของนายวัลลบว่าทำเป็นครั้งแรก
เพราะว่าพอไปตรวจค้นที่ตัวเนี่ยนะคะ
มีโทรศัพท์อีกหลายยี่ห้อเลยคุณผู้ชม

แล้วก็ส่งตัวนายวัลลบไปดำเนินคดีค่ะ